คะดิฉันเข้าใจความรู้สึกของข่าวนี้มากเลย

ข่าวนี้เป็นเรื่องของคุณแม่เพิ่งคลอดลูกน้อยมาได้สิบวัน

ช่วงแรกคลอดเนี่ยแม่เหนื่อยมากเลยนะ
ต้องตื่นมาให้นมจนแบบไม่ค่อยได้นอนนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้แม่อยู่คนเดียวเลี้ยงลูกสองคน
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่เอาลูกน้อยวัยสิบวันไปอาบน้ำในกระมัง

ข่าวนี้คุณผู้ชมต้องฟังดีนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองนะเพราะว่าเป็นอันตรายในบ้านนะ
แหล่งน้ำในบ้านแค่กระมังที่มีน้ำอยู่
ทำให้เด็กจมน้ำตายได้
คุณไม่ต้องเป็นกระมังลึกเลยน้ำแค่สิบเซนนี่แหละ
ก็มีโอกาสทำให้ตายได้จริง
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเห็นห่อผ้าฟ้าที่อยู่ตรงนั้นไหมคะ
นั่นคือร่างของน้องโซเฟียค่ะ

ถูกนำมาชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลตรัง
เพราะว่าน้องโซเฟียเนี่ยคือแม่ก็อาบน้ำในกระมังให้ล่ะค่ะ

คุณแม่เองเสียใจมากนะ
คุณแม่นวลจันทร์สังคโชธอายุ ยี่สิบสี่ ปีแม่เล่าให้ฟัง
แม่มีลูกสองคนคนโตสี่ขวบ
คนเล็กคือน้องโซเฟีย
แล้วทีนี้เพิ่งออกมาได้สิบวันเองค่ะ
ทีนี้เลี้ยงลูกคนเดียวด้วยถามว่าสามีไปไหน
โอ๊ยไปเป็นทหารอยู่ค่ะอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุแม่ก็พาน้องไปอาบน้ำ
แล้วปรากฏว่าแม่ก็นั่งยองเอามือวักนี่แหละค่ะ
แต่แป๊บเดียวแม่วูบวูบไปคิดว่าน่าจะประมาณสิบห้านาที
พอแม่ลุกขึ้นมาอีกทีนึงอ้าวน้องนอนนิ่งตะแคงอยู่ในกระมังแล้ว

คุณผู้ชมเน้นย้ำนะคะ อยู่สองสามข้อหนึ่งเลยอะ
คือแม่หลังคลอดมันเหนื่อยมันเพลียมากอยู่แล้ว
เพราะว่าต้องตื่นมาให้นมปั๊มนมเนี่ยนะคะ

สองคือเรื่องน้ำเวลาที่จะเอาลูกอาบน้ำ

แล้วยิ่งถ้าเกิดกรณีแบบนี้หาคนช่วยได้หาคนช่วย
ถ้าเกิดมีตังค์จ้างคนถ้าไม่มีตังค์ขนาดนั้น
อยู่กับญาติพี่น้องให้ญาติพี่น้องคอยช่วยดูแล
น่าจะช่วยลดเหตุการณ์ความสูญเสียแบบนี้ได้
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะคือแม่ไม่ได้ส่งร่างน้องไปผ่าชนะสูตรค่ะ
จะขอเก็บร่างน้องไว้ที่โรงพยาบาลตรังคืนนึง
เดี๋ยวปรึกษากับญาติก่อนว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อนะคะ